โอ้ยอากาศก็หนาวหนาวเนี่ยนะยังก็ต้องมานอนเฝ้าข้าวอยู่
คุณผู้ชมเดือดร้อนจริงเดี๋ยวนี้มีโจรมี
ถ้าหากว่าตอนนี้เราเปิดดูแผนที่ของกรมอุตุนิยมวิทยาจะเห็นนะคะว่าตอนนี้เนี่ย
พื้นที่ประเทศไทยฟ้าโปร่งโล่งมากเลยไม่มีแป้งปกคลุม
แม้แต่ภาคใต้เองนะคะช่วงนี้ก็แทบจะไม่มีฝนเลย
ถ้าจะมีก็เป็นฝนละอองเบาเท่านั้นอ้าวดูเจาะลึกกันไปจากแผนที่อากาศนะคะ
คุณผู้ชมสังเกตเส้นขยึกขยือตรงนี้แหละค่ะจำตัวเลขแล้วกันคุณผู้ชม
ถ้ามันเป็นพันสิบหกขึ้นไปเนี่ยถือว่าเป็นอากาศหนาวอากาศเย็นแล้ว
อุณหภูมิของอากาศหนาวจะอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะคะ
ตอนนี้เนี่ยเส้นพันสิบหกมันอยู่ที่บริเวณภาคเหนือนะคะตอนกลางเนี่ย
เส้นพันสิบสี่ก็ถือว่าเย็นแล้วนะคุณผู้ชมแต่ภาคใต้ค่ะเป็นเส้นพันสิบสอง
บริเวณนี้คือร้อนแห้งนะคะก็เป็นลักษณะของอากาศที่ค่อนข้างแตกต่างกัน
ทำให้บางพื้นที่มีฝนเบาเท่านั้นแล้วก็ยังคงมีคลื่นเล็กน้อยบางพื้นที่
มาดูโมเดลนี้ค่ะเป็นโมเดลที่แสดงให้เห็นถึงจุดน้ำค้างนะคะ
หรือว่าอากาศเย็นสังเกตแถบสีค่ะถ้าเป็นสีเขียว
ตอนนี้เนี่ยเริ่มกินพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานแล้ว
อาจจะไม่ได้เขียวเข้มปิดนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าปัจจัยของการที่จะมีสภาพอากาศแตกต่างกัน
แต่ละพื้นที่ก็มีเหมือนกันเช่นต้นไม้อาคารบ้านเรือนมีลมไหมแบบนี้นะคะ
ซึ่งในช่วงระยะเวลานี้วันนี้ถึงพรุ่งนี้อากาศยังคงดีอยู่นะคะ
ส่วนเรื่องของโมเดลฝนนี่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะว่าตั้งแต่เช้ายันเย็นตลอดทั้งวันวันนี้
ไม่มีฝนตกประเทศไทยเลยมีมาทักทายนิดหน่อย
แถบแถบจังหวัดชุมพรสุราชธานีเป็นฝนละอองเบาเท่านั้น
แต่ว่าช่วงนี้ภาคใต้ก็แค่จะต้องจัดการกับผลกระทบที่เกิดจากฝนตกหนักในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ส่วนคลื่นทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันยังคงมีค่ะเพราะมันมีลมนะคะ
มันมีลมแรงพัดเข้ามานั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศก็ปรับเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งสภาพอากาศตอนนี้ภาคอีสานภาคเหนือค่อนข้างดีเลยค่ะ
เหมาะไปท่องเที่ยวมากไปดูกันหน่อยแล้วกันที่จังหวัดพยาวคุณผู้ชม
พยาวนะคะดูค่ะหมอกมาแล้วคุณผู้ชมโอ้โหสวยงามจริงจริง
ใครที่ชื่นชอบทะเลหมอกนี่นะคะแนะนำได้เลยว่าไปเที่ยวกันที่นี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมอุณหภูมิประมาณสิบห้าถึงสิบเก้าองศาเซลเซียสนะคะ
มันลอยปกคลุมไปทั่วท้องนาแล้วก็รอบรอบเมืองนะคะส่วนที่ขอนแก่นอากาศหนาวเย็นค่ะ
ยอดดอยยอดภูหรือหุบเขาเนี่ยอุณหภูมิต่ำกว่าสิบสี่องศาเซลเซียส
ประชาชนต้องหอบฮิ้วขนเอาเครื่องนุ่งห่มเสื้อกันหนาวมาใส่
แต่ว่ามีแม่ค้าหัวใสบางรายนะคะติดป้ายเชิญชวนให้ลูกค้าเข้ามาซื้อผ้าห่มไปใช้
แล้วก็เขียนข้อความติดหน้าร้านกึ่งประชดประชันหยอกหยิกแก้มหยอกนิดหน่อย
บอกว่าขอนแก่นหนาวถ้าใครไม่ซื้อผ้าห่มหนาวตายนะเหมือนเตือนนะคะ
แล้วก็เหมือนเป็นกุศโลบายเชิญชวนให้มาซื้อผ้าห่มซื้อเครื่องกันหนาวกันด้วยนะคะ
แต่ว่าใครที่จะต้องจำเป็นนอนริมถนนเพื่อเฝ้าข้าวแบบนี้
ฉันเห็นใจหาเสื้อผ้ามาคลายหนาวหรือว่าผิงไฟก็ต้องดูแลความปลอดภัยกันด้วยนะคะ
ถ้าจะไม่ดีเลยดิฉันขอตัวไปเฝ้าดูข้าวก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
ขโมยมาพี่ขโมย